อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนกัน

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่ที่เขานิยมไปขอพร
ที่ไหนที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโอ้โหมีหลากหลายที่มากคุณผู้ชม
ที่แรกเริ่มกันเลยที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปที่นี่อีกแล้วค่ะ
เพราะว่านายทันปกรณ์ทึกจีนอายุหกสิบเจ็ดปี
เจ้าของแตรวงประยุกต์วงหมวดปื๊ดมิวสิกเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
เขาได้ว่าจ้างนางรำสี่คนจากคณะนางรำบ้านคุณแก้วรำไทย
จังหวัดสมุทรปราการมารำแก้บนหน้าปู่ฤษีพรมเมษ
และก็มารำรอบกุมารเจ้าสัวเหงเก้ารอบ
พร้อมกับมาถวายน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทอง
รวมถึงจุดประทัดไปอีกห้าร้อยนัดค่ะ
หลังจากที่เขาว่ากันว่านะได้โชคจากการเสี่ยงโชค

เขาบอกว่าได้เลขโสลดสรตะในอ่างนโม
นี่แหละนางรำก็เลยขอไปส่องดูด้วยสิ
ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่าน้องนางรำบอกแบบนี้
เผื่อว่ารอบหน้าเดี๋ยวมารำเองเลย
มาแก้บนเองนะคะเขาบอกได้เงินรวมเนี่ยหลักแสนเลยนะจ๊ะ
เอาเป็นความเชื่อนะคะแล้วแต่ดวงใคร
ขยับไปที่อ่างทองกันบ้างค่ะ
พาไปสารเจ้านางเจ้าแม่นางในวัดแม่นางตะบนป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทอง
เป็นสาราทรงไทยกว้างสี่เมตรยาวหกเมตร
ตั้งอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะคะภายในศาลนั้นมีรูปปั้นแม่นาง
คือหญิงสาวแต่งชุดไทยสวมเครื่องประดับสวยงามเลยค่ะ
แล้วก็มีนางกวักสองตนตั้งอยู่ด้านซ้ายและขวา
มีชุดไทยเครื่องเส้นวายอยู่เต็มสารไปหมดเลย
เจ้าอาวาสวัดคือพระอธิการเจริญคุณวัฒโนนะคะ
บอกว่าสมัยโบราณพื้นที่วัดเนี่ยเป็นดอนสูงน้ำท่วมไม่ถึง
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าโคกวัดร้างในช่วงกรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ยนะคะ
มีหญิงสาวสูงศักดิ์พร้อมบริวารมาอาศัยบริเวณโคกนี่แหละ
พอเสียชีวิตก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมาเรียกว่าวัดแม่นาง
พร้อมกับปั้นรูปปั้นนี้เอาไว้ตั้งไว้ในศาล
ชาวบ้านเขาบอกนะว่ามักจะได้ยินเสียงคนพูดคุยกันมาจากศาลนี่เป็นประจำเลยอะ
ครับ แม้ว่าจะมีเรื่องให้ขนหัวลุกแบบนี้นะคะ
แต่ชาวบ้านก็ร่ำลือกันนะว่าสารเจ้าแม่นางก็ให้โชคต่อเนื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชม
องค์ใหญ่ที่วัดพระพุทธบาทชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับหลวงพ่อทบธรรมปัญโยหรือว่าพระครูวิชิตพัชราจารย์นะครับเป็นพระเกจิชื่อดัง ซึ่งซึ่งดังในเรื่องของเมตตาธรรมแล้วก็วา
จาศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ทั่วประเทศเลยแล้วก็มรณภาพเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าเวลาบ่ายสี่โมงเย็น ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสี่ปีเถาะสิริอายุเนี่ยก็เก้าสิบห้าปี

หลวงพ่อทบที่แขวนอยู่ในอยู่ที่บริเวณลำคอเนี่ย หลายองค์นะแล้วก็ใส่กรอบเลี่ยมทองอย่างดี โอ้หลายองค์เลย
แถมบอกว่าของท่านเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็ต้องลุ้นกันหน่อย
สำหรับอาสากู้ภัยสว่างสรรเพชรจุดชะอำ
ต้องกลายเป็นหมอตำแยทำคลอดชั่วคราวค่ะ
ต้องมาช่วยทำคลอดให้กับนางสาวอัศมาจันปลอดอายุสามสิบห้าปี

เจ็บท้องจะคลอดลูกอยู่ในรถยนต์โตโยต้ายาริสหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า

จอดรถอยู่ริมถนนห้วยทรายใต้
เด็กเนี่ยคุณจะคลอดแล้วโผล่หัวออกมาแล้วอะ
กู้ภัยมาถึงก็ต้องช่วยทำคลอดเลย
แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูห่อตัวหนูน้อยเอาไว้บนรถคันนี้

แล้วก็ต้องมาตัดสายสดือแล้วก็ทำความสะอาดตัวเด็กอีกครั้ง
แต่ว่าต้องรอรถกู้ชีพโรงพยาบาลชะอำมา
หลังจากนั้นก็นำตัวแม่และลูกสาวตัวน้อย
น้ำหนักประมาณ สามพัน กรัมค่ะ
ส่งโรงพยาบาลหัวหินปลอดภัย

งานนี้ก็ต้องเจอกับไทยมุงแล้วครับ
เขาไม่ได้มามุงเรื่องของการคลอดลูกอย่างเดียว
ก็มาให้กำลังใจเรื่องของคนคลอดลูกด้วย
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ที่กำลังจะคลอด
และก็มามุงดูรถคันนี้ที่กำลังคลอดอยู่นี่แหละค่ะ
แล้วก็เวลาคลอดบอกตรงนี้เลย
ว่าคุณแม่เขาคลอดน้องตอนแปดโมงสามสิบเก้านาที

กไก่ต่อเต่าห้าแปดเจ็ด

เป็นหนูน้อยผู้โชคดีมีบุญนะปลอดภัยนะคะ

งูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยไปซุกอยู่ในสวนยางคุณผู้ชม
อยู่หลังบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่เก้าของนายสมเกียจอนุโต
พื้นที่อยู่ในตำบลนิคมอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเนี่ย
เห็นกันแบบนี้เลยตัวเบล่มเลยนะคะ
คือนายสมเกียจและครอบครัวออกไปกรีดยางตั้งแต่ตอนตี๓
พอไปปุ๊บเอ๊ะทำไมได้ยินเสียงขู่ฟ่ออยู่ในกองเศษใบไม้อะ
พอเอาไฟฉายส่องดูอ้าวเห็นเกล็ดวับแวม
แล้วก็เห็นตัวงูก็วิ่งหนีมาตั้งหลักก่อน
แล้วก็แจ้งกู้ภัยใต้เต็กตึงบางขันให้มาช่วยจับ
โอ้โหคุณผู้ชมการจับนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะมันมืดอยู่ไง ใช้เวลายี่สิบนาทีจับงูจงอางได้สำเร็จ ครับ
แล้วก็เอามาขึงพืชเลยนะคะวัดความยาวได้ห้าเมตรค่ะ
เมตรโอ้โห อะ
เป็นเรื่อง งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะคะระมัดระวังกันด้วยค่ะ ค่ะ